ตรงนี้ก่อนนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ
นาฬิกาสี่นาทีที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดน่าน

มีแผ่นดินไหวนะฮะนักเรียนเนี่ยทั้งครูอาจารย์เนี่ย
วิ่งออกจากอาคารกันเสียงร้องเนี่ยกรี๊ดตกใจกันหมดเลยนะครับ
นี่ฮะคือจะมีกล้องวงจรปิดอยู่หลายมุมนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าแต่ละมุมเนี่ยจะเห็นว่าเด็กนักเรียนแล้วก็คุณครูด้วย
ที่โรงเรียนบ้านน้ำรีตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน

แล้วก็วิ่งออกมาจากตัวอาคารนะฮะ
เพราะว่ามีแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดเก้า ริกเตอร์นะครับ

ซึ่งศูนย์กลางของแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่ที่ฝั่งสปปลาวนะครับ
แต่ว่าโรงเรียนที่นี่ห่างจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่สิบกิโลเมตร
มันก็เลยสั่นสะเทือนมาถึงนะฮะ
นี่นะครับความเสียหายก็จะมีอาคารเรียนทั้งอาคารเก่าอาคารใหม่
ก็จะมีรอยแตกอยู่หลายจุด

ส่วนโรงเรียนบ้านน้ำช้างพัฒนาที่ตะมนต์ขุนน่าน

ที่อาคารสมเด็จพระเทพเนี่ย
พบรอยร้าวเป็นแนวยาว
แผ่นดินไหวนี่เกิดขึ้นสองครั้งนะฮะ
ครั้งแรกยี่สิบเก้าตุลาคมตอนตีสองนะครับ
ศูนย์กลางก็อยู่ที่ฝั่งสปลาวนะครับ

แล้วตอน สามสิบเอ็ดตุลาคมสิบโมงเนี่ย
ก็มีแผ่นดินไหวอีกครั้งหนึ่ง
แรงสั่นสะเทือนเนี่ยส่งมาถึงนะครับ

รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนกันหมดเลยนะฮะทั้งสอง
ครั้งนะครับ ตอนเจ้ากำลังเลี้ยงของอยู่ใต้อาคารแล้วมันเหมือนกับมีคนวิ่งครับแต่
มีใครอยู่ข้างบนนะครับ แล้วกระจกมันนี่มันก็ดังหมดเลยครับ มันเขย่าเขย่าอะครับ ก็คือตกใจก็ตกใจ อ๋อเขาตกใจป่ะ ไม่ใช่แค่บ้านเรือนหรือว่าโรงเรียนนะฮะ
วัดนี่ก็มีแรงสั่นสะเทือน

ไปถึงอำเภอเวียงสาเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

ในตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านนะ

ที่องค์พระประธานด้านทิศตะวันตก

ตรงหัวเข่าตรงข้อพระกรลักษณะปริแตกนะฮะ

ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นผลที่
สะเทือนมาถึงแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหาย

ทางพระที่วัดท่านก็แจ้งไปยังกรมศิลปากร

เพราะว่าเมื่อปีหกสองเนี่ยเคยมีแผ่นดินไหวหกจุดเก้าริกเตอร์
แล้วปีนี้มาเจอ สี่จุดเก้า ริกเตอร์

ใช่ค่ะแต่เบื้องต้นทุกคนก็ปลอดภัยแต่มันก็มีร่องรอยความเสียหายแล้วคนก็ตกใจอะนะคะ ครับ